ตำรวจสพชัยนาธค่ะคุณผู้ชม บอกว่าขอยาหน่อย ครับ
ยาพาราแก้ปวดหัวผู้หญิงคนหนึ่งค่ะปวนไม่หยุดเลยนะคะ
วิธีการป่วนของเธอเป็นยังไงดูคลิปนี้ดิฉันดูแล้ว
ปวดหัวแทนค่ะ ครับ ใส่แมสใส่แมสดิดิ ใส่หน้าดิ
ตลกกับเราอะ อ่า

ชาวโลกผิดทั้งผิดทั้งโลกเลยนะ

นี่นี่ต้องสวมแขนขึ้นมาก่อนแล้วก็

ยังไงคิดว่าเป็นกายกรรมกวางเจ้า

ผู้หญิงคนนี้อายุสักประมาณสี่สิบปีนะคะ

ไปรับมาจากวัดแห่งหนึ่งที่ชัยนาธนั่นแหละค่ะ

รู้เรื่องพูดจาจับต้นชนปลายไม่ได้เลยนะคะ
แล้วเนี่ยพอมาถึงโรงพักยังไง

เอาไปไหนต่อ

ดูให้จบคุณผู้ชมอยากให้ดูข่าวนี้ให้จบ

ขอน้ำดื่มตำรวจขอน้ำดื่มตำรวจแล้วยังไงต่อ

ปล่อยให้น้ำขวดนั้นตกกับพื้น

ป่วนกันทั้งโรงพักเลยปวดหัวมาก
เอามือจับขมับเลยนะคะไม่รู้จะทำยังไง

บอกให้มารับไปไหมไม่ยอมไป ไม่ยอมไป
สุดท้ายไปเพราะอะไรรู้ไหมคะตำรวจออกอุบายบอกมานี่มานี่มานี่มานี่ทำไมผู้หญิงคนนี้บอกทำไมแม่โทรมาแม่โทรมาบอกว่าแม่ของเธอโทรมา เออแม่บอกว่า มีคน
ให้ตำรวจนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาล

อย่าอยู่โรงพักเลยไปอยู่โรงพยาบาลถูกแล้วค่ะ
จบข่าวเรื่องนี้เออแปลก